เช้านี้พบกับเชอรี่แล้วก็ใบตองค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้มีประเด็นแซ่บเยอะเลยทีเดียวนะคะ

หลายคนสงสัยในเรื่องความรักเรื่องหัวใจเรื่องพรีเซนเตอร์
ทุกอย่างเราจัดให้กับสิบคำถาม
คำตอบเน้นแซ่บซีดขนาดไหน

ไม่ได้มากมายค่ะก็เป็นปกติเนอะ
ดูที่เราชอบหรือเราใช้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มีแขกนี้เราก็เห็นมาตั้งแต่เราจำความได้เนอะ

เพราะที่ผ่านมาเป็นการงานการเงิน
ก็เป็นเงินด้วยแล้วก็งานด้วยแล้วก็ความ
รักมากกว่าก็สามแปดแล้วเนาะสามแปดแล้วเนาะ ไม่โฟกัสตอนนี้แล้วตอนไหนอะอะไรอย่างเงี้ย

ตรงมากพี่ไม่ค่อยชอบ

ยังไม่มีคือยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าว่าจะอะไร
ก็คือตอนนี้ก็ถือว่า ว่างโสดเนาะ
ก็คุยเรื่อยจนกว่าจะเจอแบบที่ใช่และถูกใจจริง

มันก็ยังมีอะไรที่แบบเจอกันโคจรมาเจอกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ต่อให้ไม่ได้คบกันก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ

เป็นคำถามที่ตอบยากเป็นคำถามที่ตอบยาก

เครียดมากเลยอะไม่รู้จะเอาชุดอะไรมาสู้

เปลี่ยนหมวกอันนี้เปลี่ยนอันนี้โอ้ยแย่ง
ปวดหัวมาก ปวดหัวมาก

คือก็เหมือนคนอื่นเขาที่เราอยากดู
หนูอยากดูใช่ไหม
เราก็รอแล้วรออีกรอมาเป็นปีแล้วก็อยากดูเหมือนกันค่ะ

จบยังร้อนมาก

นัก

ตอบหลายคำถามเรียกว่ารัวชุดคำตอบให้เลยนะคะ

แต่ว่าอีกหนึ่งคำถามที่โฟกัสก็คือเรื่องหัวใจ

เขาเน้นแล้วเน้นเรื่องความรักแล้วไง

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโสดแล้วทำอะไรก็ได้

ใช่แล้วแต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้อีกหรือเปล่า